มาดูที่ความคืบหน้าในการก่อสร้างพระโกรธจันทร์กันบ้างนะครับ
หลังจากมีการดำเนินการก่อสร้างโครงเหล็กของฐานรองพระโกรธจันทร์เสร็จแล้ว
สำนักช่างสิบหมู่ก็เร่งประกอบลวดลายของฐานรองพระโกรธจันทร์ทันทีครับ
นายพิจิตรนิ่มงามนายช่างศิลปกรรมอาวุโสสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเปิดเผยว่า
ความคืบหน้าการจัดสร้างฐานรองพระโกรธจันทร์หรือพระหีบจันทร์นั้น
ทั้งสี่ด้านของฐานรองพระโกรธจันทร์ขณะที่วิธีการผูกลายจะเริ่มจากส่วนที่อยู่ในสุด
ค่อยซ้อนทับกันซึ่งจะใช้ไม้จันหอมฉลุลวดลายประมาณ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นถึง สองหมื่นแปดพัน ชิ้น
จำนวนทั้งหมด สิบเก้า ลวดลาย โดยช่างสิบหมู่ที่มีประสบการณ์จำนวน แปด คน
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
เป็นรายละเอียดของลวดลายทั้ง สิบเก้า แบบทั้งหมด สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน กว่าชิ้น จนคิดว่าน่าจะสูงสุดก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ชิ้น จะพยายามให้เสร็จภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะ ขณะที่การก่อสร้างพระเมรุมาตรในภาพรวมมีความคืบหน้าไปร้อยละสามสิบห้านะครับ

โครงสร้างแล้วเสร็จไปแล้วร้อยละแปดสิบห้า
ส่วนงานสถาปัตยกรรมแล้วเสร็จร้อยละ๑๕
โดยได้ดำเนินการติดตั้งเชิงชั้นเชิงกรอนแล้วก็เรือนยอดบุษบกทั้ง เก้า องค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ